คุณผู้ชมคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็นำเสนอข่าว
เรื่องเกี่ยวกับการลักลอบเล่นการพนันบ่อยมากเหมือนกันนะคะ
ทีนี้เราประชาชนทุกคนสามารถเป็นหูเป็นตาได้
แจ้งเบาะแสได้และเบาะแสนี้จะส่งตรงไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะคะ
เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการปราบปรามการลักลอบเล่นการพนันทุกรูปแบบ
ทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยมีนโยบายค่ะ
ให้เปิดช่องทางรับแจ้งเบาะแสการลักลอบเล่นการพนันทุกรูปแบบ
ก็คือแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของการพนันนี่แหละเพื่อให้ประชาชนแจ้งเบาะแสได้สะดวกด้วย
รวดเร็วด้วยแล้วข้อมูลที่แจ้งมาเนี่ยนะคะก็จะส่งตรงถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทีนี้สบายใจได้เลยว่าเอ๊ะข้อมูลที่แจ้งมาเขาจะมีการเปิดเผยชื่อคนแจ้งหรือเปล่า
อะไรยังไงคุณผู้ชมคะข้อมูลทั้งหมดที่แจ้งมาจะถูกเก็บเอาไว้เป็นความลับ
สบายใจตรงนี้เรื่องความปลอดภัยได้เลยส่วนข้อมูลเวลาที่แจ้งเบาะแสเนี่ย
ก็ยึดหลักง่ายๆใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครเมื่อไหร่
ถ้าเกิดว่าพอเรารู้ข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วก็แจ้งไปที่ช่องทางที่บอกได้เลยนะคะ
ช่องทางนี้จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการทำงานของตำรวจในจังหวัดต่างๆ
คือเอามาแชร์เอามาโพสต์ให้ประชาชนได้รับทราบกันว่า
ตอนนี้ตำรวจเขาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการพนันไปถึงไหนแล้วนะคะ